ไปเริ่มที่เรื่องของอุบัติเหตุรอบวันกันก่อนนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีครับผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบาดจะกลับบ้าน
อีกเพียงสองกิโลจะถึงบ้านอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเสียหลักหลุดโค้งไปไปชนกับรถบรรทุกที่สวนทางมาอย่างจัง
เป็นเหตุให้คนขับกระบะนั้นเสียชีวิตขาดที่
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ตำรวจสภ.หนองขามและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนเส้นทางหลังวัดจุกเชอในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าหนองคล้าจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวนและเป็นทางโค้งพบรถบรรทุกจอดอยู่กลางถนนสภาพด้านหน้าถูกชนได้รับความเสียหายยางล้อหน้าขวาแตก ใกล้กันพบ
รถกระบะสีดำอยู่ในสภาพด้านหน้าฝั่งขวาพังยับเยิน ภายในรถพบนายธเนศสิริมนทา
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนขับเสียชีวิตติดคาซากรถ
ใบหน้าและกระโหลกศีรษะยุบแขนและขาหัก
และมีบาดแผลชะกันตามร่างกาย
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางนานเกือบยี่สิบนาที
จึงสามารถนำศพออกมาได้สำเร็จ

เพราะเหลืออีกเพียงสองกิโลเมตรก็จะถึงบ้าน
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกกำลังมุ่งหน้าหนองคล้า

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
ผู้เสียชีวิตขับรถกระบะสวนมาด้วยความเร็ว

ชนประสานงากับรถบรรทุกเต็มแรง

ขับรถบรรทุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ส่วนที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนต้นไม้
และเสาไฟฟ้าริมถนนคลองน้ำหูหนองบัวแดง
ในพื้นที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถกระบะได้รับความเสียหาย

เพราะดีที่รถยังไม่ตกลงไปในคลองข้างทาง
ก่อนเกิดเหตุนายวินัยกอคุณอายุสามสิบหกปีหนุ่มโรงงาน
กำลังขับรถไปถ่ายเอกสารให้กับลูกน้อง
โดยขับมาตามถนนเรียบคลองมาตลอดทาง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุสารภาพว่ามีอาการหลับใน
ทำให้รถเสียหลักหมุนแล้วพุ่งชนกับต้นไม้ใหญ่
และเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุ

เสียหลักพลิกคว่ำบริเวณถนนบายพาสนครราชศรีมา
มุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นทำให้รถพังยับเยินทั้งคัน
ทุเรียนที่บรรทุกมาเต็มคันตกกระจัดกระจาย
ภายในรถพบนายนันทศักดิ์บุญปลอดเลข
อายุยี่สิบแปดปีคนขับเสียชีวิต
จึงใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมา
ก่อนเกิดเหตุนายนันทศักดิ์บรรทุกทุเรียน

เพื่อไปส่งที่ตลาดค้าส่งในพื้นที่ภาคอีสาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักชนกับต้นไม้อย่างจัง